ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

คุณผู้ชมครับหลายครอบครัวมีหนี้เป็นพันธนาการที่ล่ามชีวิตไว้

ก็ยังไม่สามารถเป็นอิสระได้
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ก็เช่นกันครับ
เธอถูกหนี้ล่ามชีวิตไว้
จนเธอต้องคิดสั้น
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองปีที่แล้วครับ
ไฟมันก็เริ่มช็อตจากแบตเตอรี่นะครับ
แล้วก็เริ่มไหม้ลามลามมาเรื่อย

คันแรกคือไหม้หมดเลยแต่คันที่สองเหมือนโดนลงลงอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็จะชดใช้ให้เจ้าของรถไฟไหม้
ประมาณหนึ่งแสนบาทครับ
ตอนนั้นอู่ก็ต้องปิดเงี

ทวงหนักทวงมากขึ้น

กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายที่บ้านด้วย
พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะไปครับ

หนูก็รับผิดชอบหลานทั้งสองคน
และหนูต้องใช้หนี้ให้พี่สาว
ชื่อนางสาวทับทิมหอมทรัพย์นะคะ

อาชีพขายหมูปิ้งค่ะ
หนูได้ไปกู้เงินนอกระบบมาค่ะ
เพื่อจะมาใช้หนี้แทนพี่สาว
ช่วงนั้นก็จะขายของดีค่ะ
หนูก็ขายหมูได้ วันละยี่สิบกว่าโลค่ะ

ตอนที่มาอยู่กับนาก็รู้สึกดีค่ะ
แต่ก็น้าก็มีภาระที่ต้องเลี้ยงดูน้องด้วย
เลี้ยงดูยายด้วยแล้วก็หนี้สินของเขาด้วย
อะไรก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยครับ
จากการที่ไปโรงเรียนทุกๆวันก็เริ่มไปน้อยลงเนี่ยครับ

หนูก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเทอมให้หลาน
ก็เลยตัดสินใจว่านั้นออกมาทำงานหาเงินดีกว่าอย่างเงี้ยครับ

หนูก็ต้องลดหมูลดต้นทุน
ทำวันละแค่ประมาณห้าหกโลค่ะ
ก็ไม่พอที่จะส่งหนี้เขา
ถ้าจะให้พอส่งหนี้รายวันเขา
ก็ต้องเอาทุนหมูส่งให้เขา

สิ้นเดือนอะไรอย่างนี้เงินเดือนออกก็คืน

หนูก็กลัวเขาจะมาที่บ้านด้วยค่ะ

ก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ
รู้สึกแย่แล้วก็สงสารแม่ด้วยค่ะ
ที่จะต้องมารับหน้าเจ้าหนี้ทุกคน

ก็สภาวะตอนนั้นเครียดค่ะ
ไม่สามารถปรึกษาใครได้

เพราะว่าเราเป็นคนสร้างมาเองค่ะ

แล้วเหมือนมันกดดันทุกอย่าง
คิดว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีทุนไปขายของ ตัง

คิดว่ามันหนักเกินที่หนูจะ ทำได้แล้ว
พอกินแล้ว

ก็เลยนึกว่าตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง

หลานนี่ ก็เลย

ผมจะโท
ตัวเองตลอดถ้าผมมีรายได้เยอะกว่านี้
คนที่เป็นมาเป็นเมียผมเป็นลูกผมคงสบายกว่านี้

อยากให้เขาหมดหนี้ ก็มันก็จะดีขึ้น
คือเรื่องเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยครับในครอบครัวของผม
คือถ้าเขาไม่เป็นหนี้อย่างนี้ครับเขาก็จะมีเงินเอาไว้ใช้
มีเงินไว้เก็บไว้ให้ไว้ให้ลูกเขาอะไรอย่างนี้ครับได้
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นภาระของน้าเพราะว่าน้าก็มีภาระเยอะแล้ว
หารายได้เพิ่มเติมจากป้าร้านอาหารตามสั่งค่ะ
เขาก็จะให้ไปล้างจาน
แล้วก็บางครั้งถ้าเขาจะจ้างหนูทำความสะอาดให้
ถ้าวันไหนมีเพื่อนสั่งหมูก็จะเอาไปให้เพื่อน
แล้วก็ถ้าได้เงินจากเพื่อนมาก็จะเอาไว้กินโรงเรียน
น้าเลี้ยงดูหนูดูแลดีมากเหมือนแม่คนที่สองของหนูเลย
หนูอยากให้น้าหมดหนี้แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมด
เรื่องที่เป็นห่วงนะตอนนี้คืออนาคตลูกกับอนาคตหลานค่ะ
ก็อยากส่งเสียให้เขาได้เต็มที่อะค่ะ
ถ้าเกิดหนูไม่มีหนี้หนูก็สามารถเลี้ยงดูเขาได้โดยที่ไม่ติดขัดเลยค่ะ
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งค่ะหนูก็อยากจะมาใช้หนี้ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ให้หลานได้เรียนหนังสือค่ะ
อนาคตลูกอีกค่ะจะต้องเข้าโรงเรียน
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณทัพทิมนะครับ
จากจังหวัดลบบุรีครับสวัสดีครับ

เห็นบอกว่าตอนนี้หนูขายหมูปิ้ง

ขายหลังโรงเรียนราชพัฒน์ค่ะกับตลาดสะแก้วค่ะ

เยอะเหมือนกันค่ะวันละยี่สิบโลค่ะ ยี่สิบ
แต่เห็นบอกว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็กระทบอยู่เหมือนกัน

จากปกติเนี่ยมันวันละยี่สิบโลยี่สิบโล
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาหนูขายได้วันละกี่โล
โลค่ะบางวันก็ไม่หมดเหลือกลับบ้านอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้างทัพทิม
ก็มันก็ขาดสนบ้างเพราะว่าต้องส่งหนี้รายวัน

เกิดจากหนูไปกู้มาค่ะเพื่อใช้หนี้แทนพี่สาว
หนูไปกู้มาเท่าไหร่ครับเป็นเงินเท่าไหร่
ใช่ค่ะพี่สาวเปิดอู่ค่ะเปิดอู่ซ่อมรถค่ะ

ก็ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้รถที่อู่ค่ะ
รถลาที่เขามาซ่อมเอาไว้เห็นบอกว่าเสียหาย
เพราะฉะนั้นพี่สาวก็เลยบอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ได้

แต่จะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่

เขาก็ไม่ยอมไปเขาก็จะเอาเงินทุกเดือนอย่างนี้ค่ะ

เขาจะไม่อยู่แล้วเขาอยู่ไม่ได้

นั่งล้อมวงกินข้าวกันเหรอครับลูก

ลูกอยากจะบอกอะไรกับท่านไหมลูก

ถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมาครับ

หนูคิดถึงพ่อกับแม่มากๆนะคะ
อยากให้อยู่ด้วยกันตลอด
อยากให้กลับมาก็อยู่ด้วยกันทั้งหมด

งานบริษัทครับ รายได้เป็น
หรือว่าเป็น เป็นเดือนครับเป็นเดือน ก็หักอะไรแล้วก็เหลือ
ประมาณ หมื่น ต้นๆอะไรเงี้ยครับ ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว บางทีผมก็ต้องเอาหาเงินไปซื้อหมูลงทุนหมู ให้เพื่อครอบครัว
มันเดินไปได้ครับ นุกละลูกนุกทำอะไรครับ ก็ช่วยน้าขายของครับขายอีกสาขาหนึ่งครับอยู่ที่สระแก้วครับ ก็จะช่วยอยู่กับเขาเลยครับ แต่เห็นบอกว่าเคยมีวันหนึ่งที่คิดสั้นเหมือนในเรื่องราวชีวิตนั้นวันนั้นมันเกิด
อะไรขึ้น มันเป็นแค่อารมณ์ชั่วชั่วหนึ่งค่ะ ที่หนูคิดว่ามันตันแล้วหนูไปไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพรุ่งนี้ทุนหมูก็ไม่มีขาย

แต่พอกินเข้าไปแล้วหนูเห็นลูกนอนอยู่

แม่อีกหลานอีก
หนูก็เลยไลน์บอกนุ๊กค่ะว่าหนูไม่อยากตายแล้ว
จนหนูก็ไปบอกพี่ข้างบ้านให้มาดูหนู
เขาก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะ

แล้วบ่ายสามเขาส่งข้อความมาหาผม

ก็เลยโทรกลับไปแล้วเสียงเขาก็สั่น
แล้วผมก็ทำงานต่อเพราะผมต้องทำงานอยู่
นัทได้ให้กำลังใจกันบ้างไหมหนู
ก็ พอเขาลืมตามาผมก็ สู้นะไม่เป็นไร

ผมตอนนั้นผมก็เครียดผมก็โกรธตัวเองด้วย
ผมไปทำอะไรหรือเปล่า
ไปทำอะไรให้ไปพูดอะไรให้
มันเป็นอาการของคนเหนื่อย
มันเป็นอาการของคนที่ล้ากับชีวิต

คุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่เขาไม่เอายาใส่ปากลูกคุณด้วย
ตอนนั้น ผมออกจากหมอมาผม โห

มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่แสนดีที่เป็นหัวหน้าครอบครัว

ที่ยืนอยู่เคียงข้างกัน

แม่จ๋า ก็ต้องอยู่บ้านกับเด็ก แล้วอยู่วันดีคืนดีเห็นเจ้าหนี้มาทวงเหรอครับ จ้ะ
กลัวไหม กลัวกลัวเขามาทำอะไรลูก เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยอยู่กับหลานนะ
ก็เป็นเป็นเมนหลักเลยก็คือต้องเลี้ยงโลมากับปลาวาน

ลูกก็ฉันก็ลุกนึ่งเอง
แล้วพอตีห้าครึ่งเขาก็ไปขายหมูฉันก็เลี้ยงหลานต่อ
แม่ ตอนนี้แม่ห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านเราเนี่ย
ห่วงหลานว่าจะเลี้ยงโตไปขนาดไหนยังไม่รู้

นุ๊กกับนิกหนูแบ่งหน้าที่การงานกันยังไงบ้างหน้าที่เรา
อย่างวันวันหนึ่งใช่ไหมครับนุ๊กก็จะเตรียมหมูขายของอย่างนี้ครับ
ทำหมูก็จะทำทั้งวันเลยครับเพื่อที่จะไปขายตอนเช้าครับ
ก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรจะอยู่กับหมูอย่างเดียวเลย
แล้วโรงเรียนล่ะลูก เอ่อก็ต้องลาออกไปครับ
หนูเรียนออกออกมาในปีไหนชั้นไหนมหกครับ
เหลืออีกประมาณสามเดือนจะจบแล้วครับค่าเทอมมันเยอะมากเลยนะครับ
แล้วเขาก็มี หนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าเขามีแต่ว่าเขาต้องไปกู้มาอีกแน่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยออกมาทำงานดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ มาถึงนี้บ้างลูกแล้วนี่เป็นไงบ้าง
ทำอะไรบ้างลูกตอนนี้ ก็ถ้าหนูกลับมาจากโรงเรียนก็จะช่วยเลี้ยงน้องให้ยายไปพักค่ะ
แล้วก็หนูก็ช่วยนะทำหารายได้ด้วยเหรอลูกเหรอ ทำอะไรลูก ใช่
ก็จะมีออเดอร์ค่ะไปถามเพื่อนว่ากินหมูไหมเพื่อนก็จะกิน
ก็ให้เพื่อนส่งแชทมาว่าจะกี่ไม้แล้วก็วันเช้าไปโรงเรียนก็จะเอาไปให้เพื่อนค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ช่วยกันและเห็นบอกว่านอกจากขายหมูแล้วก็ยังอะไรรับจ้างล้างจาน
ใช่ค่ะ ไปล้างจานที่ไหนกวาดบ้านที่ไหนพี่เห็นในนั้นน่ะ เป็นญาติแถวแถวบ้านค่ะ
เขาเปิดร้านอาหารตามสั่ง วันนั้นลูกจ้างเขาไม่มาเขาก็จะเรียกหนูให้ไปล้างจานค่ะ
แล้วถ้าวันไหนบนบ้านเขาไม่สะอาดเขาก็จะเรียกหนูไป ได้ค่าแรงเท่าไหร่คะ
มีลูกพี่ลูกน้องแถวบ้านเขาขายค่ะ ก็ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมโควิดน้าถามว่าไปขายไหมหนูบอก
เพราะหนูก็อยากลองว่าเห็นพี่แถวบ้านเขาขาย

ก็ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ไป

ที่จะคอยเป็นเหมือนแม่อีกคนนึงอย่างนี้ครับ
คือมีอะไรก็จะบอกจะสอนตลอด
เหมือนเป็นกำลังใจอย่างนี้ครับที่จะ

มีอะไรอยากจะบอกกับน้าไหมลูก

ตั้งแต่แม่ไปก็มีน้า
มียายที่คอยเหมือนเป็นแม่อีกคนนึง

ยังคอยรักคอยเป็นห่วงคอยให้เงินอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นห่วงนะแบบว่าเรื่องหนี้หรืออะไรอย่างนี้
แต่ก็สู้เป็นกำลังใจให้ครับ

วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราคือเรื่อง
ก็เรื่องหนี้สินค่ะ
หนูอยากจะนำเงินไปใช้หนี้ค่ะ
หนูอยากใช้หนี้รายวันค่ะที่มีอยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทค่ะ
ก็แสดงว่ายังมีหนี้อีกเหรอครับ

หนี้ที่ เป็นหนี้ไม่ใช่รายวันนะคะ

เป็นหนี้ของหนูเองที่ไม่เกี่ยวกับพี่สาว
ถึงแม้ความรักจะปลดหนี้ไม่ได้
แต่ความรักคือกำลังใจให้ต่อสู้กับหนี้ได้
วันนี้ครอบครัวของทัพทิมก็จะมาช่วยกันปลดพันธนาการนี้
ด้วยการพิธีโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัว
ของทัพทิมจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
กู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำ
ถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิง
ทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท พร้อมไหมทัพทิม
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทัพทิมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยทัพทิมมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นเลยนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่สองพระนารายราชนิเวศเรื่องที่สามเมืองทองยูไนเต็ดเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าความรู้ระดับ
ชั้นมหนึ่ง ไก่ปิ้งหมูปิ้งค่ะ เรื่องไก่ปิ้งหมูปิ้งครับ ทับทิมครับขายไก่ปิ้งหมูปิ้งมานานหรือยัง

จริงแล้วทัพทิมขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสี่โมงเช้าค่ะ
หลังโรงเรียนราชพัฒน์ค่ะกับตลาดสะแก้วค่ะ
ถ้าเผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับช่วยแวะเวียนไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เอาล่ะหนูไก่ปิ้งหมูปิ้งนะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
หมูปิ้งไก่ปิ้งนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยกระติกนึงนะครับมีถุงให้
นี่นะครับเดี๋ยวจัดออกมาเป็นชุดแบบนี้ วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหม

เชิญน้องนุ๊กและน้องนินุ๊กนิมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จัดชุดไก่ปิ้งหมูปิ้งและข้าวเหนียวตามคำสั่งซื้อจำนวนสิบห้าชุดภายในเวลาสามนาที
ขายหมูปิ้งตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสี่โมงเช้านะคะ

ขายหมดแล้วก็เอาไก่มาขายต่อค่ะ

สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็มั่นใจค่ะ

สี่หมูปิ้งสองข้าวเหนียวสอง ไม่เป็นไรลูกใส่ไปก่อน
ไก่สองหมูสี่

เก้าสอง

เร็ว

ข้าวเหนียวหนึ่ง
สองหมูสี่ข้าวเหนียวหนึ่ง
หมูสามก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง ไก่สองหมูสาม
ไก่สองหมูสามข้าวเหนียวหนึ่งครบครบครบ
ทับทิมเป็นไงบ้างคิดว่าเราทำได้ไหม

น่าจะอยู่ในเวลาสามนาทีไหม

ข้อแรกนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับโชคดีครับ ทัพทิมครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต
คนต่อไปครับนัทค่ะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับนัทครับ
ตอนนี้มีด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องพระนารายราชนิเวศ เมืองทองยูไนเต็ดบ้านของเรา ความรู้ระดับชั้นม หนึ่ง เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ เอาละไม่รู้นะว่าจะโดน

ใจสามีหรือเปล่านะครับขอให้โชคดีนะครับ

ขอเชิญน้องนัทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเมืองทองยูไนเต็ดใช่ไหมครับ

แสดงว่าข้อมูลก็ต้องลึกพอสมควรแล้ว

รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับทีมบ้างไหมครับ

โลโก้ทีมเป็นรูปสัตว์อะไร

รู้จริงนะครับ
จำลักษณะของตัวกิเลนได้แม่นไหม

คำถามอยู่ตรงนี้แหละพร้อมไหมครับนัท

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ครับก็เชียร์เมืองทองมาเกือบสิบปีแล้วครับ
คำถามที่ได้ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหลือเกินรายละเอียดอาจจะจำได้ไม่หมดครับ
นัทจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
ขอให้โชคดีนะครับเอาใจช่วยนะฮะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องนุ๊กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนุ๊กขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องพระนารายราชนิเวศบ้านของเราความรู้ระดับชั้นมหนึ่ง

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องนุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านของเราอยู่กันกี่คน

คนที่อยู่บ้านบ่อยที่สุดคือใครครับ

พอดีเลยถ้าเกิดว่าคุณยายอยู่บ้านบ่อยนะฮะ
พี่เอมีคำถามที่จะถามหนูครับ
ของเล่นชิ้นนี้เป็นของใครครับ
อันนี้เป็นของหลานครับ

อันนี้น่าจะเขาให้มาอีกทีครับ
แล้วเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมว่าเป็นของเล่นหลานเรา

คุ้นมากเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรียงลำดับสีบนคีย์บอร์ดให้ถูกต้อง

ฟ้าเหลืองเขียวส้มแดง

ฟ้าเขียวเหลืองแดงส้ม

ฟ้าเหลืองแดงส้มเขียว

ฟ้าแดงส้มเหลืองเขียว
ก่อนจะมารายการก็ทำการบ้านเรื่องบ้านของเรามานะครับ
ก็มั่นใจห้าสิบห้าสิบครับ

ถ้าพร้อมแล้วนุ๊กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ฟ้าเหลืองแดงส้มเขียวครับ

ฟ้าเหลืองแดงส้มเขียวครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนิขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง

และความรู้ระดับชั้นมหนึ่งครับ

ความรู้ระดับชั้นมหนึ่งครับ
ขอเชิญน้องนิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องนี้ตอนนี้เรียนอยู่ชั้น

หนูจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติต่างในสังคม

หนูจำเรื่องโครงสี่สุภาพได้บ้างไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดกล่าวไม่ถูกต้อง
เกี่ยวกับโครงสี่สุภาพ

โครงสี่สุภาพหนึ่งบทมีสามสิบคำ

กำหนดให้เติมคำสร้อยคือ

และท้ายบาทที่สาม

คำโทในโครงสี่สุภาพ
สามารถใช้คำตายแทนได้

คำเอกในโครงสี่สุภาพ

เจ็ดแห่ง หนูเรียนอยู่โรงเรียน

มหนึ่งค่ะ เรียนเรื่องโคลงสี่สุภาพ

ก็ มันไม่ค่อยมั่นใจสัก
ถ้าพร้อมแล้วน้องนิเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สี่ค่ะ คำเอกในโคลงสี่สุภาพ

คำเอกในโครงสี่สุภาพ

เจ็ดแห่งครับ

ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

ครับ

ห้าพันบาท ตอบถูกสองข้อ

บาท ตอบถูกสามข้อรับ
หนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดี

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กรัมอีกหนึ่งตู้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ

ปิ้งครับ อาชีพขายหมูปิ้งค่ะ

เลี้ยงดูเขาได้โดยที่ไม่ติดขัดเลยค่ะ ถ้า

ให้หลานได้เรียนหนังสือค่ะ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือจัดชุดไก่ปิ้งหมูปิ้ง

ได้หรือไม่ได้ครับ

ทัพทิมนะครับและเด็กน้อยใช้เวลาไปทั้งสิ้น
สิบแปดวินาทีครับครอบครัวของทัพทิมจากลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมมาลุ้นกันต่อเลยดีกว่า
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่องความรู้ระดับชั้นมหนึ่งครับ
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นภาระของน้าเพราะว่าน้าก็มีภาระเยอะแล้ว
หารายได้เพิ่มเติมจากป้าร้านอาหารตามสั่งค่ะ
เขาก็จะให้ไปล้างจาน แล้วก็บางครั้งถ้าเขาจะจ้างหนูทำความสะอาดให้
ถ้าวันไหนมีเพื่อนสั่งหมูก็จะเอาไปให้เพื่อน
น้าเลี้ยงดูหนูดูแลดีมากเหมือนแม่คนที่สองของหนูเลย
หนูอยากให้น้าหมดหนี้แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตัวเลือกใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะคำเอกในโคลงสี่สุภาพมีกำหนดข้อบังคับเจ็ดแห่ง

ต้องลุ้นกันด้วยว่าข้อนี้ถูกไม่ถูก ผิดนะครับ
ตัวเลือกใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโครงสี่สุภาพก็คือตัวเลือกที่สามครับ
คำโทในโครงสี่สุภาพสามารถใช้คำตายแทนได้
ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะครับแต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนนะครับ
เพราะฉะนั้นอีกสองข้อที่เหลือนี้พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะครับ
จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้
ข้อต่อไปที่ผมจะเฉลยนะครับมาจากเรื่องบ้านของเราครับ

อะไรก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยครับ
จากการที่ไปโรงเรียนทุกวัน
ก็เริ่มไปน้อยลงอย่างนี้ครับ

นั้นออกมาทำงานหาเงินดีกว่าอย่างนี้ครับ
คือเรื่องเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยครับ

มีเงินไว้เก็บไว้ให้ลูกเขา

เรียงลำดับสีบนคีย์บอร์ดให้ถูกต้อง

ฟ้าเหลืองแดงส้มเขียวครับ

ถูก

ถูก

บ

เรียงตามที่น้องนุ๊กเลือกเอาไว้เลยนะครับ

ฟ้าเหลืองแดงส้มและเขียวนะครับ
ครอบครัวของทัพทิมจากลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เชียร์กันต่อนะครับจากเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือเรื่องเมืองทองยูไนเต็ดครับ

เพื่อนคนรู้จักสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนออกก็คืน ผม

ได้เยอะกว่านี้ผมเรียนจบสูงกว่านี้ คนที่เป็นมา

ผมเป็นลูกผมคงสบายกว่านี้ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพใดต่อไปนี้คือภาพกิเลนที่อยู่บนตราสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ตัวเลือกที่หนึ่งภาพ

โบนัสหลังตู้รออยู่ในตอนนี้แต่ต้องตกลงกันก่อนครับว่าครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจ
กุญแจดอกแรกจะเป็นใครครับ

กุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

เรามีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกกุญแจแต่ละดอกมีเวลาดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมกันเป็นสี่สิบวินาที
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าดอกแรกทัพทิมจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
น้องนัทเลือกครับ
ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ใช้เวลาทุกวินาทีให้มีคุณค่านะครับ

ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีนะครับ

โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ

ตู้หมายเลขสี่นะครับว่าจะได้โบนัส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

วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของทัพทิมจากลบบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ สองหมื่น บาทพร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวก็คือกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกทุกปัญหาที่เราเผชิญ
เรามาร่วมกันเป็นกุญแจดอกเล็กเพื่อช่วยครอบครัวของทัพทิมจากลบบุรี
เพื่อปลดล็อกจากพันธนาการการเป็นหนี้สู่อิสรภาพ
ผมขอฝากไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับ
และวันนี้ขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองครับ
บ
คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้สายตาผมเริ่มจะฝ้าฟาง
หมอบอกว่าเป็นต้อหินต้องหลีกเลี่ยงแสงไฟ
ทุกวันนี้นะคะพ่อก็ยังทำงานหนัก

เดินกะลาและร้อยลูกปัดจำนวนห้าเส้น
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร